เราไปต่อที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับ
ตอนนี้หลายฝ่ายยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งนะครับ
โดยเฉพาะที่ตำบลป่าจันทร์อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้ครับบ้านบริเวณของประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำป่าศักดิ
ถูกน้ำท่วมไปแล้วหนึ่งหลังต้องเฝ้าระวังห้าสิบหลังคาเรือน
รวมทั้งตอนนี้ก็น้ำเพิ่มสูงขึ้นมาประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ
ติดตามจากคุณสรอัตรวิรังศรีอำรุณรายงานสดเข้ามาจากในพื้นที่ครับ
ขณะนี้น้ำในแม่น้ำป่าศักได้เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนริมแม่น้ำในพื้นที่ตำบลป่าจันแล้วหนึ่งหลังนะครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ทหารอำเภอและองค์การบริหารส่วนตำบลป่าจันทร์ต้องเฝ้าระวังเพิ่มอีกสิบหกหลังคาเรือนนะครับ
หากปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอีกสี่สิบเซนติเมตรครับ สถานการณ์น้ำในแม่น้ำป่าสักบริเวณหมู่ที่หนึ่งตำบลป่าจัน
อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยายังคงมีน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทำให้ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาน้ำได้ล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนแล้วหนึ่งหลังสูงกว่า สามสิบ เซนติเมตร
เนื่องจากตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำและเป็นพื้นที่ลาบรุ่มต่ำ
ทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลป่าจันทร์ อำเภอและองค์การบริหารและขออภัยครับและทหาร
ต้องเฝ้าระวังบ้านเรือนของประชาชนเพิ่มอีกสิบหกหลังคาเรือนหากปริมาณน้ำในแม่น้ำป่าสักเพิ่มสูงขึ้นอีกห้าสิบเซนติเมตร
และหากเพิ่มขึ้นอีกเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับจะทำให้บ้านเรือนของประชาชนถูกน้ำท่วมอีกหก
ขอไปครับอีกหกสิบหลังคาเรือนโดยเฉพาะหมู่ที่หนึ่งที่จะมีน้ำท่วมขังถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่เลยครับ
เบื้องต้นทางองค์การบริหารส่วนตำบลป่าจันทร์ได้จัดตั้งศูนย์ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมบริเวณที่ทำการตำบลและได้จัดเตรียมกำลังพล
เครื่องจักรเหลือท้องแบนและกระสอบทรายไว้บริการประชาชนเรียบร้อยแล้ว
นอกจากนี้ยังมีการประกาศเตือนสถานการณ์น้ำให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง
เขื่อนป่าศักดิชลสิทธิ์และเขื่อนพระรามหกมีการระบายน้ำเพิ่มสูงขึ้น
เพื่อประชาชนจะได้เก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงได้ทันเวลาครับ
จริงสถานการณ์มาเนี่ยทางเราเองเนี่ยเฝ้าดูตลอดนะฮะ
แล้วที่ที่อยู่ระดับน้ำเท่าที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะก็มันไต่ระดับมาประมาณสักห้าวันหกวันนะครับ
มันก็ไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆส่วนของระดับน้ำที่มันขึ้นเนี่ยก็ประมาณสักวันละตกสิบเซนนะครับ
แล้วก็ ส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ลุ่ม ของพื้นที่ในเกาะอยู่แล้วนะฮะ
เราก็ติดตามสถานการณ์เนี่ยกันตลอดนะก็ไม่ได้ปล่อยปะละเลยอะไรกันนะฮะ
ก็ขยับขึ้นมาเรื่อยตามธรรมชาติที่อยู่ชายคลองทั้งหมดนะครับ
สำหรับสถานการณ์น้ำในรุ่มแม่น้ำป่าศักดิ์ณขณะนี้นะครับ
ยังคงมีน้ำเหนือจากจังหวัดเพชรบูรณ์เริ่มทยอยไหลเข้าเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์อย่างต่อเนื่อง
จนมีระดับน้ำกักเก็บมากถึงแปดร้อยสิบสามลูกบาทเมตรหรือร้อยละแปดสิบสี่ของความจุอ่างนะครับ
จึงได้เพิ่มการระบายน้ำเป็น สี่ร้อยหกสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือวันละ สี่ ล้านลูกบาศก์เมตร
ซึ่งหากไม่ระบายจากเดิม ยี่สิบ ล้านขออภัยครับ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร จะทำให้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีปริมาณน้ำเต็มเขื่อนในวันที่ แปด ตุลาคม ซึ่งจะไม่สามารถรองรับน้ำเหนือที่จะไหลเข้าเขื่อนได้ในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้นะครับ โดยเมื่อน้ำจำนวนนี้ไหลมารวมกับ
ปริมาณน้ำที่มาจากคลองชัยนาฏป่าศักดิ์ที่ผันมาจากเขื่อนเจ้าขออภัยครับที่ผันมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าจะสามารถบริหารจัดการน้ำให้ผ่านเขื่อนพระรามหกในอำเภอท่าเรือได้ในอัตราไม่เกินหกร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
จากนี้หลายหน่วยงานยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องนะครับ
เนื่องจากยังมีฝนตกบริเวณเหนือเขื่อน
และมีการระบายน้ำเพิ่มสูงขึ้น
จนอาจจะเกิดน้ำท่วมขังบริเวณพื้นที่ลาบรุ่มต่ำ

ในพื้นที่ตะบนป่าจันทร์อำเภอนครหลวงแห่งนี้ครับ
สรอัตลวิหลังศรีอรุณข่าวแถวรัฐทีวี
รายงานจากตำบลป่าจันทร์อำเภอนครหลวงพระนครศรีอยุธยาครับ